ร้องได้ให้ล้าน

ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก

เสียงใสมากค่ะเสียงดีจังเลย

ครับก็เป็นเพลงแรกของน้องชมพู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ

เสียงนี้ก็เหมาะสมกับวัยเลยทีเดียวนะครับ
เสียงดีไม่พอครับต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้องทั้งหมดเท่านั้นนะครับ
ถึงจะผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับคิดว่าได้ไหมครับน้องชมพู่
คิดว่าน่าจะค่ะ ค่ะ น่าจะนะ
เอาละครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องชมพู่ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โรงแก่โรงแก่โรงแก่โรงแก่
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องชมพู่ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะรับเลยค่ะหนึ่งหมื่นบาท
สำเร็จนะครับตามเป้าหมายเลยนะครับ
ไปแล้วเพลงที่หนึ่งจากเพลงของคุณเบลนิพาดานะครับ
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่เป็นไงครับชมพู่

หายห่วงแล้วนะหายความตื่นเต้นไปแล้ว

เคยขึ้นเวทีที่มีคนดูเยอะมามั่งหรือยัง
นอกจากที่ไปเปิดหมวกแล้วเนี่ย ประกวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เหรอครับ เคยค่ะ ประกวดร้องเพลง
คนเยอะไหมคนเยอะขนาดไหน ไม่เยอะมากค่ะกำกำกึ่งกึ่ง
ในนี้ดูเหมือนคนไม่เยอะ แต่ที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเยอะมาก
นะครับเยอะสุดเลยสำหรับรายการของเรานะครับ
และตอนนี้ชมพู่ก็คงแบบว่าไปอยู่ในใจคุณผู้ชมทางบ้านแล้ว
ตอนนี้คงส่งใจเชียร์แล้วเพราะว่าน่ารักเหลือเกิน

อยู่ก็อยู่มาตั้งแต่เกิดค่ะพ่อแม่เขาเมื่อก่อนก็อยู่ที่บ้าน

พอพอมีปัญหาก็แยกย้ายกันไปก็เหลือหลานกับยาย

รักมากค่ะ รักมากที่สุดอยากให้เขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีมีอนาคตดีๆค่ะ
อันนี้ก็เท่ากับว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมาเลย
จ้ะ เลี้ยงหมาอดด้วยกันอิ่มด้วยกัน
คุณแม่ของชมพู่เขามีปัญหาแล้วต้องไปตั้งแต่ตอนชมพู่อายุเท่าไหร่ฮะ

มีคนจะไปกู้เงินเหรอคะแล้วเขาให้ไปค้ำให้
คือตัวเองก็ขายของเป็นแม่ค้าด้วยกันเนี่ยค่ะ
พอค้ำให้เขาแล้วเขาก็หนีไปเลย พอเขาเขาได้เงินไปก็หลายหมื่นอยู่ค่ะเงินเยอะ
เจ้าละสามหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ตัวเองก็อยู่ไม่ได้
เวลาเขามาเก็บไม่ไม่เจอคนนั้นเขาก็ต้องเอาตัวแม่เนี่ยค่ะก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนี
คืออย่างนี้ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วหนีไปนี่นี่คือตั้งใจ
ตั้งใจให้คนมาค้ำแล้วหนีไปเลยใช่ไหมฮะ

ลำบากกันมาเยอะแล้วที่ว่าอย่างนี้อย่าเอาให้เขาไปนะ

เขาเป็นคนใจกว้างเป็นคนขี้สงสารคนแม่เขาอะค่ะ
ก็ความสงสารทำให้คนที่เขาเห็นแก่ตัว
เอาผลประโยชน์จาก คนที่ตัวเอง ครับ
ใช้เป็น คุณยายค้ำไปทั้งหมดรวมแล้วกี่บาทคุณยาย
เงินเป็นแสนแล้วมั้งคะ แม่เขาไม่ค่อยพูดให้รู้
แต่รู้ว่าเยอะว่าคนมาทวงมันหลายเจ้ามาค่ะ
บางทีมาล้อมบ้านตอนยายอยู่อย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าไปค้ำหลายให้หลายคนสิครับไม่ใช่คนเดียว
ไปค้ำให้หลายหลายคนเลย โอ้ทำไมใจดีขนาดนี้ ใช่ค่ะ

เขาทำให้ก็หนีไปเลย
หนีไปไม่ ใช้ไปอยู่ที่อื่นเลย ไม่
อย่างนี้ชมพู่ก็ไม่ได้เจอคุณแม่เลย
ตอนหลังก็มาค่ะตอนหลังเดี๋ยวนี้ก็มาดูแลกันเดี๋ยวนี้ก็ไปมาตลอด
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ

ลูกสาวยายเอาเงินมาไม่ได้ใช้หนี้ยายต้องใช้หนี้ให้นะ
เดี๋ยวจะมาเก็บยายวันละร้อยห้าสิบเนี่ยมากันหลายคนมองบ้านใหญ่เลยว่า
แอบอยู่ตรงไหนก็แม่เขาไปแล้วไม่อยู่บอก
ยายไม่มีหรอกจะทำอะไรกับยายยี่สิบบาทยายยังไม่มีซื้อให้หลานกินเลยก็บอกอย่างนี้
บอกอย่าว่าร้อยเลยห้าสิบบาทยี่สิบยายก็ไม่มี

ไม่มีอะไรให้ยกอะค่ะ ไม่มีอะไร
คือมาทวงกันคือไม่ใช่เจ้าเดียวหลายเจ้า
บางเจ้าเขาก็มาดีเขาก็ติดต่อกันคงจะคุยกันได้รู้เรื่องค่ะ
แต่มีเจ้านี้มาเป็นนุ่มทั้งนั้นเลยมาสี่ห้าคนมาล้อมบ้านอย่างนี้
แล้วก็พูดจาขึงขังแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียว
ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย
จะให้ยายทำไงก็เลี้ยงหลานอยู่อย่างนี้

ทุกวันนี้เคลียร์แล้วแล้วก็กลับมาเจอลูกได้แล้วถูกไหมคะ
เขาคงจะเคลียร์แล้วอะค่ะ
ตอนนี้ก็คือเหลือหนี้ของคุณยายที่เป็นหนี้การเกษตรอยู่แปดหมื่น
อันนี้ก็คือไม่ใช่นอกระบบแล้วเป็นในระบบก็ทยอยผ่อนใช้ไปได้
ก็ไม่ได้มีใครมาล้อมบ้านไม่ได้มีใครมาทวงเพราะว่าอันนี้คือหนี้ของรัฐ
ก็อยากจะใช้ให้มันหมดเขาเห็นยายบ่นบ่อยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้หนี้ให้
เขาก็พิมพ์แล้วก็ส่งมาเองเราทำไม่เป็นอะไร
สมัครมาที่รายการนี้เอง สมัครมาเองค่ะ
ทำเองทุกอย่างบอกเดี๋ยวจะปลดหนี้ให้แม่
คุณยายค่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กผูกพันกันขนาดไหนคะคุณยาย
ไม่เคยห่างกันไม่เคยจากขนาดคุณยายไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
ก็ต้องลาครูเป็นอาทิตย์ไปนอนอยู่โรงพยาบาลด้วยกัน

ครูเขาก็ไม่ว่าเพราะว่าเขาเป็นคนเรียนดี
แล้วก็ไม่เคยมีติดวิชาอะไรก็ไม่เคยมีติด

นอนนี่ไม่โดนตัวคุณยายไม่ได้เลยใช่ไหมลูก ต้องกอดคุณยายไว้ ไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ ต้องจับมือ

ได้แค่นี้ค่ะ กอดได้แค่นี้ ได้โอบไม่มิดนะ
ก็คือด้วยความที่เป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียนเก่ง ปกติแล้วเนี่ยโรงเรียนเขาจะไม่อนุญาตหรอกฮะลาหยุดไปหลายๆวันแต่ด้วยความเป็นเด็กดีเด็กเรียนเก่งก็เลยอนุญาตให้มานอนเฝ้า อนุญาต
เอาล่ะ วันนี้ค่ะชื่นใจนะคุณยาย
มีหลานที่น่ารักเรียนเก่งแล้วก็ดูแลคุณยาย
และที่สำคัญรักคุณยายมากเลยสู้เพื่อคุณยาย
มาตั้งแต่อยู่ปสามและวันนี้บนเวทีของเราค่ะ
สู้ไปแล้วหนึ่งเพลงเราจะเข้าเพลงที่สองกัน
พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะคลายความตื่นเต้นบ้างยังคะพร้อมแล้วค่ะ

นิดนึงไม่เป็นไรค่อยคลายไป

ค่อยคลายครับไม่มีใครไม่ตื่นเต้นหรอกครับมารายการนี้
ใช้ความตื่นเต้นให้เป็นประโยชน์ให้เกิดพลัง

มาถึงเพลงต่อไปกันเลยนะครับ
สำหรับนักสู้ชีวิตของเราน้องชมพู่เพลงที่สองครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ

ประกวดเนี่ยเพลงนี้ไม่ควรพลาดต้องรู้จักชมพู่รู้จักไหม
ลูก ชื่อเพลงอะไรคะ เคยร้องไหม รู้จักค่ะ หงฟ้าค่ะ
คะคนดี เพลงนี้เบาใจขึ้นไหม ทำไมหนักใจล่ะคะ เคยร้องค่ะ ไม่ค่ะหนักใจมากกว่า เพราะว่า

สลับเนื้อกันหนูกลัวสลับท่อนใช่ไหม
เคยเกิดขึ้นบ้างยัง อ้าว เคยค่ะบ่อยด้วย สลับท่อนนะฮะมีน่าเห็น
พอดนตรีขึ้นมายืนนิ่งเลยการสลับท่อนถือว่า
เป็นการร้องผิดนะครับในรายการของเรา วันนี้ต้องมี

เด็ดขาดนะคะแต่ถ้าไม่มั่นใจจริงให้ใช้
ตัวช่วยนะลูกนะแต่ถ้าจะร้องแบบไม่มีตัวช่วยก็ต้องตั้งใจ

แน่วแน่และมั่นคงนะ เอาละครับอย่างแรกฟังอิน
โทรไปแล้วนะครับน้องชมพู่
เพลงที่สองนี้นะครับจะ

นักสู้ชีวิตต้องสู้อยู่แล้ว

มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปต่อให้ได้หนึ่งแสนบาท
เป้าที่ตั้งใจไว้ทำให้ได้

สุดใจค่ะ คุณยายนะส่งสัญญาณมานะบอกว่าไม่ต้องใช้
แสดงว่าคุณยายรู้ว่าเราร้องได้ใช่ไหมครับคุณยาย
สู้ได้ร้องได้อยู่แล้ว
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ลาหรือไล่ห้องฟ้าจึงมาเรียบดิน
เจ้าอยู่พรหมินไหนเลยมาสิ้น
แค่เพียงผมแดงติดกัน
อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมน
เห็นแคว เห็นแดน
กันดานว่าเป็นบ้านงาม
ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็น
เช่นความงามดินแดน
แห่งเรามีแต่ ระกำ
ขาดไฟ ไร้น้
ต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
หงฟ้า ไม่ลา บอกเรา
หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า
มาถึงนี่พอดีที่เรา
ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้า
แข็งแรงแล้วเช้าเจ้า
เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยห้องฟ้าเจ้าจนมีแรง
เผือกมันตาแข้งก็เสาะแสวงเที่ยวหาไม้
ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ
บทเรียนสุดท้าย
กายไม้หง ทอง ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต